ก็ยังคงต้องตามไล่ตามล่ากันอย่างต่อเนื่องนะคะ
สำหรับผู้ต้องขังชายที่หลบหนีไปจากเรือนจำสว่างแดนดินค่ะ
หลบหนีกันไปทั้งหมดเนี่ยคือสี่คนด้วยกันห้าคนด้วยกันนะคะ
ตามจับมาแล้วได้หนึ่งคนก่อนหน้านี้ล่าสุดได้อีกหนึ่งคนค่ะ

ตำรวจภูทรจังหวัดสกลนครร่วมกับตำรวจสืบภาคสี่ค่ะ
ส่วนที่กำลังไล่ล่าสี่ผู้ต้องขังที่เหลือนะคะ
นี่ค่ะทั้งหมดห้าคนหัวโจกเนี่ยคืออนนท์นะคะ
นี่ห้าคนประกอบด้วย สุริยันสุพรรณประเสริฐอายุสามสิบสามปี
นายวัฒนาชัยพันธ์พักดีอายุสี่สิบปี
แล้วก็นายพัดพงศ์เกคำใสอายุสามสิบสองปี
นายอานนท์หลักคำอายุสี่สิบสองปีนะคะคุณผู้ชม
ก็นี่คือชมหน้าผู้ต้องขังชายที่หลบหนีไป
เมื่อวันที่สองพฤษภาคมสามารถตามจับกลุ่มนายพานุพงศ์
อายุยี่สิบสามปีมาได้ที่บ้านดงเย็นอำเภอคำตากล้า
หลังจากที่หลบหนีไปอยู่ที่ห้องเช่า
บ่ายวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ตามจับกลุ่มตัวได้อีกคนหนึ่ง
คือนายพัดพงศ์เกคำใสหรือว่าตั้มเป็นผู้ต้องขังรายที่สองนะคะ
โดยในตั้มเนี่ยติดต่อขอมอบตัวกับตำรวจ สพคำตากล้า
จากนั้นตำรวจก็เลยควบคุมตัวมาที่ศูนย์ปฏิบัติการสภคำตากล้าแบบนี้ค่ะ
เจ้าตัวยอมรับสารภาพว่านี่ไงนายอานนท์เนี่ยเป็นหัวโจก
เป็นคนชักชวนให้เพื่อนพากันหลบหนีออกจากเรือนจำ
โดยเริ่มปฏิบัติการตั้งแต่ช่วงเวลาตีหนึ่งพร้อมกับทยอยหลบหนี
โดยมีการปีนกำแพงออกมาจากเรือนจำคุณรู้ไหมเขาใช้วิธียังไง
เขาไม่ได้รวมกลุ่มกันนะเขาใช้วิธีเขียนในเศษกระดาษ
แล้วส่งต่อกันไปถึงวิธีการหลบหนี
หลังจากนั้นพอไปจบที่คนสุดท้ายคนสุดท้ายใช้กระดาษอันนั้นอะ
กลืนเข้าไปในท้องค่ะกลืนเข้าไปในท้องนะคะ
แล้วพอหนีได้ต่างคนต่างแยกย้ายไปอยู่ที่บ้านญาติของตัวเอง
นักโทษอีกคนก็พยายามแยกย้ายหลบหนีกันไปนะคะ
ส่วนตัวเองก็คือนายพัดพงศ์หนีมาอยู่ที่บ้านญาติ
พอเห็นตำรวจตามจับกลุ่มแบบนี้ตามหนักข้อขึ้นทุกวัน
ก็เลยบอกญาติเอาล่ะไม่หนีดีกว่าตัดสินใจให้ญาติ ไป
บอกกับตำรวจบอกว่าขอมอบตัวนะคะ
ช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็ยังคงออกตาม

ในพื้นที่บ้านบ่อแก้วอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนคร
ซึ่งจุดนี้คาดว่าผู้ต้องขังหนีมากบดานจุดนี้ค่ะ
พอไปตรวจสอบบ้านหลังนี้อยู่ในสวนยางพารา
เป็นกระท่อมไม้ยกสูงแบบนี้นะคะ
ปรากฏว่าไม่พบตัวผู้ต้องขังที่หลบหนีมา
แต่มีร่องรอยร่องรอยอุปกรณ์การเสพยาเสพติด
เจ้าหน้าที่ก็รวบรวมไว้เป็นหลักฐานและต้องมีการขยายผลต่อไปค่ะ
คุณผู้ชมหนึ่งในสามคนที่ยังคงหลบหนีอยู่ตอนนี้
มีอาการบาดเจ็บจากการถูกไฟฟ้าช็อตตกจากที่สูง
ก็เลยคาดว่าไม่น่าจะนานหรอกหนีไปได้ไม่ไกลเดี๋ยวก็จับกลุ่มตัวได้
พันธุ์ตำรวจโทประวุฒิวงศรีนินรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ยืนยันนะคะว่าตอนนี้
เอาล่ะเบ็ดเสร็จสามารถควบคุมตัวผู้ต้องขังชายที่หลบหนีไปได้แล้วสองคน
โดยหัวโจกคือนายอานนท์ก็ยังคงจับกลุ่มตัวไม่ได้นะคะ
ยังอยู่ระหว่างการหลบหนีซึ่งตอนนี้ทุกหน่วยงานพยายามกันอย่างสุดกำลัง
รับว่าระยะเวลาที่นักโทษปีนกำแพงหลบหนีสองชั่วโมงนั้นเป็นเวลากลางดึก
ก็อาจจะทำให้มีความหละหลวมไปบ้างแต่ก็กำชับให้มีการแก้ไขส่วนที่บกพร่องไป
อย่างเร่งด่วนแล้วตอนนี้เอาล่ะสิ่งที่ต้องทำกันต่อก็คือไปตามมาให้ได้
นักโทษชายอีกสามคนที่ยังคงหลบหนีอยู่หนึ่งในนั้นบาดเจ็บด้วย